รับว่าเปิดใจคุยกันมาสักพัก

ของเรารุ่นที่ฉันคุยก็คือคุยเหมือนคุย

แล้วไปถามเขาทำไมอ๋อแปลว่าคบกัน
นักข่าวก็ไปถามว่าเออไปเฝ้าเอสเตอร์ถ่ายแบบที่เสม็ดเลย
หรือเคนก็บอกว่าไม่ได้ตามเฝ้าครับผมว่างอยู่แล้ว
ผมรู้จักกับพี่ทีมงานเขาก็ชวนไปพักผ่อนไปชิลกันครับ

ถ้าน้องเสร็จงานแล้วมาเจอกินข้าวกันครับก็ไปเจอกัน
แหมนัดไปเที่ยวนอกรอบไหม
ไปอยู่กินข้าวกับพี่ครับกับอยู่ทางทีมงาน

หมายถึงว่าหนักแน่นไม่ใช่ปากแข็งพูดผิดค่ะ

ก็คือคุยกันครับเป็นกำลังใจให้กัน

คุยกันสักพักเริ่มคุยคุยกันมาเรื่อยครับ

เริ่มวนเริ่มวนแล้วน้องเขาตรงสเปคเรายังไง
ก็น่ารักดีครับสบายรู้จักกันตั้งนานแล้ว

นี่คือการศึกษาดูใจกันคบกันใช่ไหม

คอยเป็นกำลังใจให้กันนั่นแหละครับถูกแล้ว

ไม่ได้ไปดูกันสองคนเพื่อนและคุณแม่น้องไปด้วย
เออชอบเวลาไปไหนจะต้องมีเพื่อนไป

ลกไหมเห็นแต่สองคน

ร่วมงานคุยกันปกติมีอะไรปรึกษากัน
และเป็นคนหนึ่งที่โอเคที่น่ารัก
แล้วชอนล่ะ นี่ไงอุ้ยคุณถามนี่คุณเป็นนักข่าว แล้วชอนมีดราม่าโยงมาเนี่ยอุ้ยอย่าโยงเลยค่ะ เราไม่รู้หรอกว่าจริงๆเราคิดยังไง เพราะไม่ใช่เขานู้นไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ ไม่
ไม่มีไม่มีมาขึ้นไอจีแล้ว ชอนตอนนี้คุยกันไหม ไม่ได้ คุย อันนั้นเป็นฝั่งชอน แต่ชอนแต่ชอนเคย ร้องแ ต่ชอนเคยร้องไห้เสียใจนะ

นี่ไง ชอน ยินดีที่พบเจอยินดีที่ได้ถามไถ่
ยินดีที่ได้เห็นมีความสุขและเติบโต
ยินดีมากยินดีเอาไว้ให้พบกันใหม่
ในโอกาสต่อไปปลดูแลตัวเองให้ดีนะ
โถเศร้าไหมล่ะช้อนเอ้ย

เลยพี่แนะนำให้เปลี่ยนชื่อ

ชีวิตมันจะได้รู้สึกชัยไปที่ไหนบ้าง

เขาไม่ได้แรดแก
ชี้ช้อนชี้ช้อน
โอ้ยแล้วไปดูหนังไปดำน้ำด้วยกัน

ก็ปกติค่ะมันหาอะไรทำได้รู้จักกับเพื่อนคนหนึ่ง

พอมีข่าวกับเคนกระแสฮือฮามากตกใจไหม

เขาห่วงเราไหมปกติปกติค่ะปกติหมดเลย

ยังค่ะอย่าเพิ่งรีบอนาคตยังอีกไกล